เข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้
แต่ว่าเรื่องราวที่มีการไล่ล่ากันในทะเลทรายในโลกอนาคต
ด้วยรถยนต์รถจักรยานยนต์
ก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนทั่วโลกนะครับ
แล้วก็มีแฟนคนหนึ่งครับถึงกับย้ายไปอยู่ในเมืองร้างกลางทะเลทราย
สถานที่ถ่ายทำในออสเตรเลีย
เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ของสะสมของเขา

เป็นหนังรีเมคของหนังไตรภาค ผลงานผู้กำกับจอร์จมิลเลอร์
ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนี้ด้วย
แต่คงไม่มีใครเป็นสาวกที่เหนียวแน่นเท่ากับเอเดรียน เบนเน็ต
ชายชาวอังกฤษผู้ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากใหม่ กลางทะเลทรายอันแห้งแล้งและเวิ้งว้าง
ในเมืองซิลเวอร์ตันของออสเตรเลีย ห่างไกลความเจริญของมหานครซิดนีย์ไปถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
เพื่อเปิดพิพิธภัณฑ์ของสะสมที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ในดวงใจของเขา
เมื่อก่อนเมืองเล็กๆแห่งนี้เคยมีเหมืองแร่ที่มีคนงานอยู่อาศัยถึง สามพัน คน
แต่ปัจจุบันเหมืองแร่รกร้าง และผู้คนก็อพยพไปอยู่ที่อื่นกันหมด
ทำให้เมืองนี้ค่อนข้างเงียบเหงา
ต่อมาเมืองนี้กลายเป็นฉากในภาพยนตร์และละครดังหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นพริซิล่าราชินีแห่งทะเลทราย
แต่หากนักท่องเที่ยวจะฝากความร้อนระอุมาเยือนที่นี่
ที่นี่จึงเหมาะจะรำลึกถึงบรรยากาศในหนังเรื่องนี้
และเป็นที่รวบรวมของสะสมเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เสียเลย
เบนเลสกล่าวว่าถ้าย้อนไปเมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อน
หากมีใครมาบอกว่าเขาจะต้องอยู่ในทะเลทรายอันธุรกันดารในออสเตรเลีย

แต่ว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อยเกิดขึ้น
เพราะเขาไม่เคยวางแผนมาก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้
เมื่อความสนใจในหนังเรื่องนี้มีมากขึ้น
ทุกอย่างมันก็ค่อยเกิดขึ้นเอง
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
เสื้อผ้าและของตกแต่งต่าง
ซึ่งรวมไปถึงโปสเตอร์ภาพถ่ายเป็นร้อยๆใบ
เขาเล่าว่าจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีก่อนนี้เอง
เมื่อลินดาภรรยาของเขาตกลงปลงใจย้ายครอบครัวจากอังกฤษมาอยู่ที่ออสเตรเลีย
ทำให้ความหลงไหลในหนังเรื่องนี้เมื่อสมัยวัยหนุ่มของเขาหวนคืนกลับมา
สำหรับหนังเรื่องนี้สิ่งที่ตรึงตาตรึงใจผู้ชม
จากสภาพแวดล้อมในหนังที่ดูดิบๆเถื่อนๆแล้ว
ก็คือรถต่างๆที่ใช้ในเรื่อง
รถที่ตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์นี้ส่วนใหญ่เป็นรถที่เบนเน็ตดัดแปลงขึ้นเอง
ทุกรายละเอียดเหมือนในหนังอย่างไม่น่าเชื่อ
นักท่องเที่ยวคนหนึ่งยอมรับว่าเขาเองก็เป็นแฟนตัวจริงของหนังเรื่องนี้
พอได้มาเห็นสิ่งของเหล่านี้แล้วรู้สึกตกตะลึง
และคุ้มค่าอย่างมากที่ฝากความร้อนเดินทางมาเยี่ยมชม
นอกเหนือจากรถยังมีเสื้อผ้า
ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบริจาคมาจากทีมงานของหนังเรื่องนี้
หลังจากที่ภรรยาของจอร์จมิลเลอร์ผู้กำกับหนังเอง
เคยเดินทางมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เบนเน็ตกล่าวว่าถึงแม้ว่าเขาเคยมีโอกาสได้พบกับจอร์จมิลเลอร์ด้วยตัวเอง
แต่ผู้กำกับรายนี้ยังไม่เคยมาที่นี่
และการมาเยี่ยมชมของภรรยาของเขาทำให้เขารู้สึกดีใจมาก
เพราะภรรยาของจอร์จมิลเลอร์ได้แสดงความชื่นชอบ
ซึ่งก็เหมือนเป็นการรับรองพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไปโดยปริยาย
สิ่งหนึ่งที่เบนเน็ตเปิดเผยก็คือ
ที่จริงแล้วหนังเรื่องแมดแม็กซ์ตอนใหม่ล่าสุดนี้
มีกำหนดที่จะถ่ายทำในเมืองนี้ด้วย
แต่ว่าแผนการได้ถูกปรับเปลี่ยนในช่วงนาทีสุดท้าย
ไปถ่ายทำที่แอฟริกาแทน
เนื่องจากที่นี่เกิดสภาพอากาศไม่ดีมีฝนตกนอกฤดู
แต่ถึงอย่างไรเขาก็ตั้งตารอให้แมดแม็กซ์ภาคใหม่มาถ่ายทำที่นี่
เพราะการบอกเล่าเรื่องราวของแมทแม็กซ์
ไม่ใช่แค่งานที่เขาชื่นชอบ แต่มันคือชีวิตของเขาเลยทีเดียว